สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดสดใหม่ค่ะใหม่สิไหมไม่เยอะค่ะ
เรากำลังพูดถึงที่พี่มดดำขำนี่เพราะว่าพี่มดดำกำลังพูดถึงแบบ
เรื่องทริปไหว้พระทำบุญอะไรอย่างนี้ ไปกันเยอะไป
ต้องเล่าเพราะวันนี้คอนเทนต์นี้ทุกคนรอคุณแม่เล่าเลย
เล่าเรื่องอะไรก็ไม่ยังไม่มีอะไรอะก็อยากจะไปเฉยอะนึกออกป่ะ
แต่ภาพที่เราเห็น แต่ปัญหาตอนนี้คือคนไปเยอะแล้วก็อยากจะด่าแล้วกันไม่เล่าอะ
คือเริ่มมีการขายคงขายคิวกันเกิดขึ้นซึ่งความจริงแล้วมันไม่ควรจะมีคิว
ปกติเนี่ยถ้าเกิดจะไป อย่างมดดำจองก่อนเดือนหนึ่ง
เต็มอยู่แล้วเพราะวันหนึ่งมันจำกัดคนไม่เกินสามร้อยคนขึ้นเมนึกออกป่ะ
ก็เลยได้คราวเนี้ยมันก็แบบมีคนเก็บคิวแล้วก็ส่วนใหญ่ไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่นะฮะ
เจ้าหน้าที่เขาก็งงว่าคิวอะคือหมายถึงมีคนจองคิวเอาไว้แล้วถึงเวลาก็แบบขายบัตรคิวอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันไม่ถูกต้องหรือแม้กระทั่งทุกวันนี้มันไม่ใช่คนบึงการนะ
กลายเป็นคนจังหวัดอื่นมาคิดค่าทงค่าทัวร์มาจัดทัวร์จัดเธออะไรกันอย่างเงี้ย

ซึ่งจริงเขาก็จะมีมาตรการของทางพื้นที่อยู่แล้วที่เขากำหนดเอาไว้เนอะว่ามันต้องเป็นคิวอะ
เขาก็บ่นเขาก็บอกว่าเฮ้ยทำไมแบบคนต่างจังหวัดมาทำกับเขาอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงวิถีชาวบ้านเขาไม่มีอะไรเลยจริงคือ ถ้าสมมุติเราเราเราพูดถึงตามคำเล่าลืออะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าถ้าสมมุติมันเกิดเมืองใหม่เกิดขึ้นเพราะว่าสะพานมิตรภาพไทยลาวก็จะสร้างแล้วสนามบินก็จะสร้างแล้ว
แล้วก็รถไฟความเร็วสูงจากจีนเนี่ยวันที่สองธันวาคมก็ถึงเวียงจันทร์แล้วนะน้อง
ถึงเวียงจันทร์คือหมายถึงว่าคุณสามารถนั่งรถไฟจากประเทศจีนมาถึงเวียงจันทร์ก็คืออีกนิดนึงประเทศไทยของเราก็ข้ามมาประเทศไทยที่หนองคาย
มันก็เหมือนกับเป็นเมืองใหม่เขาบอกว่าถ้าเป็นเมืองใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็เหมือนแบบว่าจะพ้นนิทานนะนิทานก็จะเป็นพ้นคำสาปอะไรอย่างเงี้ย คือ
คือเราก็จะเห็นภาพแบบชัดเจนมากแล้วหลายคนก็จะรู้สึกแบบเอ้ยเราอยากที่จะแบบเดินทางไปอะไรอย่างนี้นี่นี่นี่ภาพนี้ไงนี่ไง เนี่ย
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่ บางคนไม่ต้องเชื่อหรอกบางทีมันอาจจะเป็นแบบว่า เป๊ะมากเลยนะรูปเนี้ย
อันนี้คือหัวที่เกิดใหม่ซึ่งทางขึ้นไม่ใช่เกิดใหม่พี่ถ้าสมมุติจะเอาความเชื่อมูเตลูก่อนนะ
เอาแบบมูเตลูนะเขาบอกเวลาพญานาคตายแล้วเป็นหิน เขาว่าอย่างนั้นตามความเชื่อมูเตลู
แต่ถ้าสมมุติตามหลักวิทยาศาสตร์เขาบอกหินมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
หมายถึงหินบนเขาเนี่ยลักษณะเขาจะเหมือนเกล็ดอะแล้วรูปทรงอันนี้เหมือนแบบหน้าเป็นแบบศีรษะเป็นอะไรอย่างเงี้ย บังเอิญจะเหมือนอย่างนี้เลยเหรอใช่ไหม ก็แล้วแต่
ความเชื่อเพราะว่าแต่ถ้าดูจากคอมเมนต์ก็แบบมัน
ต่างแต่ถ้าสมมุติพูดแล้วอะอย่างบ้างไฟพญานาคเรายังหาคำตอบไม่ได้เลย
ว่าฝีมือมนุษย์หรือเขาถ้าขนาดคนหนองคายเขายังยอมรับอย่างหนึ่งเลยว่า
ทุกวันนี้บ้างไฟพญานาคสีแตกต่างไปจากที่เขาเคยเห็น
แสดงว่ามันอาจจะมีทั้งจริงและปลอมถูกต้องไหมฮะ
อันนี้แต่อันนี้คงไม่มีใครไปนั่งแกะสลักหรอกมั้ง
ไม่ได้อย่างนี้มันเป็นมันเก่าค่ะมันไม่ใช่ของใหม่ค่ะ
แต่ในอีกมุมนึงถ้าไม่ใช่เรื่องของพลังศรัทธาบางคนก็จะบอกว่าธรรมชาติแบบสร้างสิ่งที่แบบมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ทำไมต้องไปสร้างที่หนองคายทำไมต้องไปสร้างที่ อยู่ที่ตรงนั้นเออนี่แหละก็ต้องไปหาคำตอบกัน
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าหลักวิทยาศาสตร์หรืออะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้
แต่ถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปจริง ๆ อะ จุดตรงเนี้ยเป็นจุดที่พระอริยสงฆ์หลาย ๆ องค์อะ
สำเร็จตรงนี้นะ ตรง ผาใจขาดที่กระชาพาไปดูที่แบบว่าเปิดเปิดรายการอย่างไรที่ไปเปิดนะ อื ม
ห้ามคนไปฮะ ห้ามคนเพราะว่าเดี๋ยวไปกันเยอะๆปุ๊บหักตาย ใช่ไหมล่ะ อืม ใช่เนอะ
แต่ถ้าวันนี้คือไปขอหนึ่งอันนี้ขอความกรุณาเลยว่ารู้สึกคิวเขาจะเต็มแล้วจริง
สอง อย่าเอาขยะขึ้นไปเลย พวงมาลัยแม้กระทั่ง พวงมาลัยอะไรก็ไม่ต้องเอาขึ้นไป อ๋อบางคนพกขวดน้ำขึ้นไป มีอะไร อย่างนี้
ไหว้ข้างล่างให้จบ เพราะข้างบนอะเมมันธรรมชาติ มันเหมือนภาพวาด ค่ะ มันไม่ควร
ถ้าคุณเข้าไปถึงจริงถ้ามุติคุณมีโอกาสไม่ต้องไปมูเตลูนะคุณไม่ต้องมาเชื่อเรื่องพญานาคมีจริงหรือเปล่านะ
ไปเจอน้ำตกอย่างเดียวก็ตายแล้ว คืออย่างที่บอกล่ะธรรมชาติมันเป็นแบบธรรมชาติสร้างขึ้นมาเองแบบสวยงามแบบนั้น
บางคนก็อย่างที่บอกเป็นพลังศรัทธาหนึ่งบางกลุ่มอาจจะบอกว่าอยากขึ้นไปดูธรรมชาติและความสวยงามที่อยู่ตรงนั้น
เพราะว่ามันเกิดออกมาแบบนี้ โดยธรรมชาติสร้างเองมนุษย์ไม่ได้ไปสร้างเขาแต่เป็นแบบนี้อย่างนี้ค่ะ
แต่ขึ้นไปก็อย่างที่บอกบางคนพกขวดน้ำขวดอะไรไปพลาสติกพลาสติกต่างไปแล้วบางทีอะดื่มเสร็จทิ้ง
ก็กลายไปเป็นแบบว่าเขย่งขยะอยู่ตรงนั้นอีกอย่างนี้
จะไปเที่ยวสถานที่แบบนี้นะแนะนำเลยเพราะว่าพี่ก็ทำนะเอาถุงไปใบหนึ่งของเราของเราของขบวนเราแล้วก็ติดเอาไว้ที่ตัว
ใช้แล้วก็ใส่ถุงตัวเองนี่แหละค่ะแล้วลงมาก็ไปทิ้งในที่ที่เขาวางไว้ให้
ทุกคนหยุดโทรหาฉันหน่อยนะแองจี้นะเธอบอกยัง เธอบอก พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะพี่จะตายค่ะถ้าไม่มีทาง ใครๆก็อยากไปกับพี่กันหมดเลยอะ
เลยนู่นไออภิษดงอภิษดาอู้ ห้ามไม่ได้แล้ว แล้วไม่ได้ถ่ายรายการกันหรอกคุยเรื่องอะไร

เคลียร์ก่อนถามเจ้าของทริปเขาก่อนว่าเขาโอเคหรือยัง

ฉันโทรไปขอบอกว่าหนูเจอทุกวันนี้ขนาดหนูยังไม่ได้ไป

ฉันขอเน้นว่าฉันไปถ่ายรายการแล้วก็ถือว่าไปทำบุญ
ไปทำบุญก็คือเหมือนกับไปออกพรรษาอะไรทั่วไป
แหละก็เลยถือไปกันแต่ปรากฏว่า ห้ามไม่ได้หรอกเธอ
น้องอนุโมทนาบุญล่วงหน้าจากตรงนี้เลยก็แล้วกัน
ถ้าวันอังคารมาไหวก็จะมาอาทิตย์หน้า
เอาไปดูเรื่องของสถานการณ์โควิดในวันนี้

มีภาพออกมาเป็นนุ่มคนนึง

คนก็ตั้งข้อถกเถียงกันว่าเอาจรสัน

ซึ่งทางหมอแหลปแพนด้าเขาก็มีการเขียนนะคะ
คือคนก็จะแบบสงสัยจริง
เนื่องด้วยว่าจริงเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเขามี
ผู้ที่นำใบรับรองแพทย์จากการฉีดวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันจากคลินิกเอกชนแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดสะแก้วเนี่ยค่ะมาขอวัคซีนพาสปอร์ต

ก็ลงไปตรวจสอบที่คลินิกเอกชนดังกล่าวเนี่ยค่ะ

ซึ่งแพทยอมรับว่ามีการฉีดจริงนะคะ
อ้างบอกว่าคนไข้เอามาฉีด

แพทย์สาธารณสุขจังหวัดสะแก้วก็คาดการณ์
บอกว่าอาจจะมีการนำวัคซีนมาจากประเทศกัมพูชา
เนื่องจากว่าข้อมูลการฉีดวัคซีนในภูมิภาคอาเซียน

แจ้งว่าประเทศเพื่อนบ้านที่มีวัคซีนจรสัน
แอนจรสันก็คือกัมพูชาค่ะ
ซึ่งก็ได้รับบริจาคมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา

อันนั้นก็ได้รับบริจาคมาจากสหรัฐอเมริกา

ตอนนี้ก็คือมีการตั้งคณะกรรมการไปตรวจสอบ

หลังจากมีผู้นำใบรับรองแพทย์

ไปบอกแล้วก็ไปขอวัคซีนพาสปอร์ต

มีการอัปเดตมานะคะวันนี้เลย

มีการขอทางออยผ่านเรียบร้อยแล้ว
เป็นวัคซีนหนึ่งตัวในนั้นที่ได้การรับรอง
แต่ปรากฏว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย

ถ้าคุณไปเช็คแอปหมอชนะประมาณสักช่วงกลางปีค่ะ
เราจะเห็นแอปหมอชนะเขาจะมีการแจ้งเลยว่า
วันนี้มีใครฉีดวัคซีนบ้างเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามจำนวนเท่าไหร่

แต่ตอนนั้นน่ะมันมีจรสันอันจรสันโผล่มาด้วยอยู่ช่วงหนึ่ง จริง
ตอนนั้น ก็มีการไล่เลียงกันไปเช็คอะค่ะแป๊บนี้
ทางกรมการควบคุมโรคเขาก็มีการแจ้งออกมาตอนนั้นบอกว่า

ถ้าเราย้อนกลับไปตอนนั้นจะมีว่าสถานทูตอองตวนไปฉีดใช่
คือสถานทูตฝรั่งเศสเนี่ยค่ะตอนนั้นเขามีการนำเข้ามา
แต่เป็นของสถานทูตเองนะคะนี่เป็นข้อยกเว้น

แต่ในช่วงที่เราเห็นช่วงนั้นที่เป็นกระแสกรณีมาเนี่ย
ประมาณ สี่พัน อยู่ในแอปเลยว่ามีวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันมีการฉีด
ถ้าไปไล่เลียงตอนนั้นก็คือเนี่ยมีการออกมาชี้แจงเลยว่า

ถ้ามีเนี่ยก็คือมีอองตวนอยู่ในนั้นที่มีฉีดไป
ถูกไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นนอกเหนือจากนั้นไม่มีเลยไง
เราไม่เคยมีโอกาสได้เห็นวัคซีนจรสันแอนจรสันมาฉีดทั่วไป
เพราะว่าโดยปกติของการนำเข้าวัคซีนมาเนี่ย
หนึ่งเลยคือต้องมีบริษัทผู้แบบนำเข้าวัคซีนมาแบบถูกกฎหมาย

รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา
นายแพทย์สุรโชติต่างวิวัฒน์เนี่ยท่านก็มีการกล่าวถึงกรณีนี้
บอกว่าหลักการของการใช้วัคซีนในประเทศไทยเอง
ต้องมีผู้นำเข้าแบบชัดเจน

ใช่แล้วก็ต้องมีการขออนุญาตนะคะจากออย.
เพื่อที่จะมีการรับรองการนำเข้ามาด้วย
เพราะหากมีการนำเข้ามาเองจริงมันเสี่ยงมาก

ทีนี้ในขวดนั้นบางทีจะมีการปลอมแปลงอะไรเข้ามา
ถ้าไม่ได้เป็นบริษัทผู้ผลิตหรือผู้นำเข้ามาเอง
มันอาจจะมีการปลอมง่ายเขาก็เลยระมัดระวังในเรื่องนี้
ปัจจุบันในประเทศไทยเองเนี่ยกรมควบคุมโรคนะคะ
เขาก็ป้องกันด้วยการเก็บขวดวัคซีนทั้งหมดที่มี
ไม่ว่าจะฉีดให้เราไปแล้วกี่ล็อตกี่ล็อตเนี่ยเขาจะเก็บ
แต่อย่างนี้ที่ท่านบอกคือบางประเทศเนี่ยเขาไม่ได้เก็บขวดเอาไว้
แต่ประเทศไทยเนี่ยป้องกันเรื่องนี้ก็คือเก็บมาเช็คล็อตเลยว่า
สมมุติมีใครฉีดวัคซีนไปเป็นอะไรเขาจะวิ่งกลับไปเช็คล็อตการผลิตนั้น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้การอาจจะนำขวดมาเนี่ย
เอ๊ะแล้วถ้าสมมุตินำเข้ามาผิดกฎหมายใส่น้ำเปล่าลงไป
ก็อาจจะไม่มีใครรู้ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันค่ะ
เราจึงต้องมีผู้นำเข้าอย่างถูกต้อง
ถ้าใช้คำว่าฮิ้วเข้ามาเองไม่ได้อันนี้มันก็จะผิดกฎหมายแล้ว
ก็ผิดข้อหนึ่งทีนี้เขาบอกเลยว่าแพทย์ที่เป็นคนฉีดให้ก็จะผิดด้วย
เป็นแบบนั้นน่ะนะคะดังนั้นเรื่องนี้เขาก็ต้องมีการไปเช็ค
อย่างละเอียดแล้วก็ไล่เลี่ยงกันไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือนำเข้ามาแบบไหน
แล้วแพทย์ที่ฉีดเนี่ย รู้เห็นด้วยหรือเปล่าหรือว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงกับคลินิก

นี่ไง นี่ไงคือตอนแรกจริงเนี่ยอย่างไฟเซอร์เนี่ยค่ะที่สหรัฐอเมริกาบอกแล้วว่า
จะมีการมาให้เราประมาณ สองจุดห้า ล้านโดสถูกต้องไหมคะ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสมาไปแล้วเรียบร้อย
ล้านโดสหนักเนี่ยเราก็ถามกันต่อว่าแล้วเมื่อไหร่จะมาถึงล่ะ
เมื่อไหร่จะมีการนำเข้ามาให้ใช่ไหมคะ
ล่าสุดคุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงต่างประเทศ
ท่านก็มีการออกมาเผยถึงกรณีความคืบหน้าของทางรัฐบาลไทยเนี่ยค่ะ
ที่จะนำเข้าเรื่องของวัคซีนที่จะบริจาคมาจากสหรัฐอเมริกาหนึ่งล้านโดส
แล้วก็คาดว่าจะส่งถึงประเทศไทยในเร็วนี้
เพราะว่าตอนนี้ผ่านกระบวนการต่างของทางสหรัฐเกือบจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เมื่อถามว่าวัคซีนดังกล่าวเนี่ยจะ ส่งถึงไทยภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ได้ไหม
ท่านบอกว่าอยู่ที่กรมควบคุมโรค
ว่าจะเสนอเข้าคอรมอเมื่อไหร่
แล้วถ้าผ่านความเห็นชอบจากคอรมอทุกอย่างก็จะเรียบร้อย
ก่อนหน้านี้ที่เราถามหากันหนึ่งล้านโดส
ตอนนั้นก็มีการบอกเหมือนกันว่าก็ต้องรอให้
คอรมออนุมัติออกมาก่อนถึงจะมีมา
อืมนั่นแหละ แต่ก็โอเคแต่เขาบอกว่าในที่สุดแล้ว
เขาบอกเดี๋ยววัคซีนหลักตั้งแต่ปีตั้งแต่สิ้นปีนี้เป็นต้นไปอะ
ช่วงประมาณพฤศจิกาคาดเดาว่าจริงมันควรจะหมดแล้ว

โรงพยาบาลตอนนี้ก็จะเริ่มมีการปรับสูตรแล้วค่ะ
เขาก็มีการแบบลนลงให้คนออกมาฉี่กันใหญ่เลยตอนนี้

มีเยอะแล้วเนี่ยจัดระบบการฉีดให้ดีด้วย
เดี๋ยวจะเป็นแบบเมื่อวานอีกที่แบบว่าโอ้โหค้างไว้เต็มเลย
สงสารมากันแล้วไม่ได้ฉีดบางคนนะ
ปิดร้านมาบางคนต้องลางานมา

ขอให้จัดการให้แบบว่าเนอะให้แบบเป็นระบบกว่านี้

แต่ขอสักนิดนึงเราลอยกระทงเราต้องงดจัดถูกต้องไหม

ไม่ได้พูด นายกบอกว่าจัดได้เลยเขาพูด
นี่ตามข่าววันนี้ไทยรัฐออนไลน์ของเราก็มีลงแล้ว
งงอยู่ว่าสรุปแล้วลอยกระทงเราจะไปลอยกระทงกันเนี่ย
สรุปจัดได้แต่ห้ามจุดพลุจุดตะไลด้วยเหรอแม่?
มีมาตรการต่างในเรื่องของการจัดงานลอยกระทง

เขาบอกว่าไอ้การจัดลอยกระทงเนี่ยคงไม่ได้จัด
เพราะสถานการณ์โควิดแต่ยังมีสถานการณ์ยังวางใจไม่ได้
จึงไม่มีการจัดงานรอยกระทง

นายกแจงนายกไม่เคยพูดงดจัดงานลอยกระทง

ยันทำได้แต่ต้องยึดมาตรการของทางสาธารณสุข
รอยกระทงพฤศจิกายนนี้จะไม่สามารถจัดได้

ยังมีความเสี่ยงจากการติดเชื้อภายในประเทศ
ที่ยังพบผู้ติดเชื้อรายวันค่อนข้างสูง

แต่ท่านนายกแจงบอกว่านายกไม่เคยพูดว่าให้งดจัดงานลอยกระทง
จัดได้แต่ต้องทำตามมาตรการของสาธารณสุข
การจัดอีเวนต์ลอยกระทงปีนี้ไม่น่าจะได้จัดแต่ชาวบ้านก็ยังคงลอยกระทง
เข้าใจแต่หมายความถ้าเกิด ออก กฎหมายมาไงแม่ถ้าออกกฎหมายคือห้ามมันคือพอพอมันลงพรบหรืออะไรก็คือนายกบอกเขาไม่เคยพูดว่างด จัด
มันก็คือห้ามถือกระทงออกจากบ้านก็ไม่ได้ไง

แต่ถามว่านี่คือตามขนบธรรมเนียมประเพณีเนี่ยก็คือ
ตามใครที่อยู่ริมแม่น้ำหรือแถวนั้นก็คือ
ไปลอยได้ปกติก็ถ้าเกิดเขาถือกระทงไปโอ้โหออกไปตำรวจจับได้

มันก็คงต้องออกมาแบบชัดเจนว่ามาตรการที่พูดเนี่ยว่าสามารถทำได้อะมันมีอะไรบ้าง ต้องรอ มาตรการ ออกมาแบบชัดเจน รอแป๊บ รอแป๊บหนึ่งเธอ
ประชุมคอรมอน่าจะมีคำตอบออกมาแล้วนะ ประชุมคอรมอออกมาว่าจัดได้แต่ห้ามจัดอีเวนต์หรือเปล่านี่ไงก็เนี่ย
ไม่ได้บอกนายกท่านบอกว่าเขาไม่เคยพูด
ว่าห้ามจัดอาจจะฟังแล้วแบบคาดเคลื่อนกัน

เตรียมของ เตรียมปลาหมึกเตรียม คือตอนนี้แม่คือทาง

สมมุติว่าสมมุติอเมจะออกไปลอยกับแฟนอย่างเงี้ยได้ อ่า
ก็คือการสืบสารประเพณี ไปลอยกับกล้องปียะอย่างเงี้ยสองคนจับมือกันไปลอยกระทงอย่าง
ไม่ไปค่ะฉีดสเปรย์ตลอดเวลาไม่ไหวค่ะ
ฟิตฟิตฟิตฟิตตลอดค่ะ
เอามาชวนนางออกจากบ้านบ้าง
ไม่หรอกเพราะว่าปกติเนี่ยแบบลอยกระทงส่วนใหญ่ก็จะแบบ
มีการแสดงมีการประกวดอะไรอย่างนี้

แต่ก็ต้องดูต่อไปแบบชัดเจนว่าถ้าสมมุติเราจะออกไปลอยกระทงแบบปกติของคนอย่างนี้
สามารถไปได้เป็นปกติเลยไหมหรือว่าต้องทำอะไรบ้าง
เดี๋ยวเรารอความชัดเจนออกมาเป็นข้อว่าต้องทำอะไร
รีบแจ้งให้ชัดเจนเถอะขนมโตเกียวก็รอสตาร์ทอยู่
ลูกชิ้นอะไรต่ออะไรน้ำเนิ้ม
แต่เขาบอกว่าริมตลิ่งเนี่ยก็ต้องติดตามดีเนื่องจากน้ำมันล้น
น้ำทะเลมันหนุน ถ้าสมมุติวันนี้แรงกว่าเมื่อวานอีกนะ หนุน
วันนี้ความจริงน้ำแรงกว่าเมื่อวานอีกนะสูงขึ้นแรงกว่านะ
น้ำมากแม่ก็ว่าน้ำอะไรพูด น้ำแรงนี่เขาบอกน้ำแรง น้ำแรง
น้ำมาก คือฮะใช้น้ำท่วมเนี่ยแหละ นะ
คุณผู้ชมวันนี้เราติดตามข่าวอีกหนึ่งข่าววันนี้กู้ได้แล้วนะฮะ
หลังจากหนุ่มขับจมน้ำเนี่ยเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูเนี่ย
เขาเริ่มปฏิบัติการกู้รถหนุ่มสุพรรณหนุ่มสุพรรณคนนี้อายุยี่สิบเจ็ดปี
บริเวณจุดกลับรถใต้สะพานครับตำบลตะเคียนเลื่อนจังหวัดนครสวรรค์
โดยรถเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับกระแสน้ำทุกที่มันแรงหมด
รถเนี่ยก็ไหลไปตามกระแสน้ำห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตรนะฮะ
ซึ่งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนพยายามที่จะกู้รถขึ้นมาแล้วรอบหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าไม่สำเร็จเนื่องจากระดับน้ำเนี่ยตรงนั้นเนี่ยลึกหกเมตรหกเมตร
จนต้องยกเลิกภารกิจฮะ น้ำแมลงแล้วลึก
ล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูเนี่ย
เขาได้ประสานรถแบ็คโฮอีกคันนึง
มาช่วยลากรถขึ้นริมตลิ่งนะฮะข้างสะพานแทน
ใช้เวลาสองชั่วโมงคุณดูนะฮะนี่นะฮะ
จึงสามารถนำรถขึ้นมาฝั่งได้สำเร็จ
เบื้องต้นพบว่ารถคันเกิดเหตุเนี่ย
มีการลดกระจกประตูหน้าลงทั้งสองข้าง
ก็คงจะ คงจะหนีออกมา
จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ลากรถมายังสภ.เมืองนครสวรรค์
เพื่อรอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบกันต่อไป
วันนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
ให้ข้อมูลว่ามอบหมายให้ตำรวจจราจรเนี่ย
ส่วนไฟฟ้าส่องสว่างนั้นได้ประสานกับกรมทางหลวง

เป็นเส้นทางที่เปิดไว้เพื่อให้ช่างเนี่ยเข้าไปเซอร์วิส
แต่แบบบางทีอย่างคนที่ไปแล้วเขาไม่ได้รู้เส้นทาง
แล้วเขาไม่ได้เชี่ยวชาญในเส้นทางนั้น ก็ไม่รู้
คือจริงถ้าเห็นภาพก่อนหน้าที่เขาจะมีการเอาแบรีเออร์มาปิดอะค่ะพี่
คือทางมันแบบมันมืดด้วยแล้วมันก็มีทางเหมือนแบบ
ถ้าคนไม่รู้บางทีไม่เห็นอาจจะขับตรงลงไปแล้วมันก็ลงไปในน้ำอะพี่
มันก็อันตรายอยู่ดีกลายเป็นว่าต้องรอให้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาก่อน
ต้องรอให้มีอย่างนี้ถึงจะเริ่มอ่าวมาทำไฟให้มันสว่าง
เอาแบรีเออร์มาป้องกันการที่แบบรถจะขับลงไปตรงนั้น แต่วันนี้คือเหตุผลเขาบอกที่ไม่ได้ปิดนั่นแหละ
ก็เพราะว่าต้องการจะทำเป็นช่องเซอร์วิสนะฮะเพื่ออะไรเพื่อเข้าไปบำรุง
เสาไฟฟ้าแรงสูงที่พาดข้ามแม่น้ำเนี่ยแถมยังไม่มีป้ายสัญญาณเตือนอีกด้วย
แม่ดูเนี่ยเส้นนี้เขากำลังไปแล้วแม่ว่ามันเหมือนถนนอีกเส้นไหมล่ะ
แล้วตอนกลางคืนใช่ไหม ตอนแรกไม่ไม่มีกลวยสีแดงตั้งนะแม่นะ
มันเป็นช่องแบบเหมือนขับลงไปอย่างเงี้ยพี่ดูเนี่ยแม่เหมือนเป็นถนนไหมล่ะ
เหมือนแบบ ทางชันลงไปอย่าง เงี้ยอะ มันเป็นโค้ง ใช่ เหมือนจริง แล้วถ้า มืดๆอะเออ
ก็ไม่รู้แล้วคนถ้าสมมุติไม่ชินเส้นทางอะก็ต้องตรงใช่แต่ไอ้
จี พี เอส เนี่ยพาก็เคยโดนพาหลงนะเคยเหมือนกัน
แต่ จี พี เอส มันคงจะบอกอะไม่ตรงแต่แบบ ตรงที่มันมีบนสะพาน
ในพื้นที่ก็ไม่รู้หรอกจากสุพรรณไปนครสวรรค์นะ
อันนี้จากสุพรรณไปนครสวรรค์ น้ำน้ำ เนี่ยดูทางสิพี่นี่คือลงไปที่น้ำ
ขณะเดียวกันทางจังหวัดเนี่ยเขากำลังเร่งหาผู้รับผิดชอบครับ
ว่ามันเกิดจากการกระทำของส่วนราชการใด
โดยเบื้องต้นมีรายงานว่าแขวงการทางนครสวรรค์กำลังพิจารณาเพื่อมอบหมาย
ให้แจ้งความเอาผิดบุคคลหรือหน่วยงานที่เปิดทางดังกล่าวอยู่ตอนนี้
นี่แหละ ต้องไปฟังเสียงตอนคุณแม่
ฟังเสียงสักนิดไหมฮะ โอ้นี่เธอลงลงไปพอดีเลยนะเนี่ย

เบื้องต้นไม่พบอะไรนะครับไม่พบอะไรไม่พบร่องรอยอะไร
แสดงว่าเขาตกน้ำ แต่ว่าเขาเนี่ยหมายถึงว่าเขาจะหลุดจากรถตอนไหน
ไม่ทราบแต่ว่าจุดที่พบเนี่ย ก็จะ ห่างจาก นี้ไปนิดนึง ไม่น่าเลยลูกชายไม่ น่า ไม่น่ามาชอบคนที่
เย็นเย็นนะคุณแม่ไม่เป็นไรครับไม่น่าเลยไม่น่าแผงไม่น่ามาฆ่าลูกเราเลย

ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเขาก็ต้องหาว่าหน่วยงานไหนที่เป็นคนไปเปิด

กล้องนี้ก็มีกล้องวงจรที่เขาถ่ายภาพได้คือ
ไม่ใช่ลงมานะแม่เขาวนอยู่หลายรอบนะ

วนอยู่หลายรอบกว่าที่จะลงไปตรงนั้น

อืม มาหาแฟน

คือขับรถมาหาแฟนที่นครสวรรค์

แล้วลูกแม่เขาก็บอกว่าเขาก็มีลูกของเขาอยู่คนเดียว
ครัวด้วยค่ะ ค่ะนะคะมาค่ะมาที่
อีกข่าวหนึ่งนะคะเขาบอกว่าผู้ป่วยสุดทนค่ะ

เอ่อให้ทานอาหารเนี่ยเขาบอกเขาไม่ใช่นักโทษนะ

เพจเฟซบุ๊คใครอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะคะ

ผู้ป่วยเขารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม

พร้อมข้อความระบุว่าขอความร่วมมือหน่อยนะคะ

ช่วยลงไปตรวจสอบหน่อยนะคะ
โรงพยาบาลสนามในจังหวัดตรัง

ให้ทานข้าวกล่องห้าสิบบาทเนี่ยนะคะ

ไม่ถึงดูแล้วไม่น่าจะถึงห้าสิบบาท

ให้เขาอยู่บ้านยังดีสักกว่านะคะ
สนามห้าที่สถาบันอ่า

เขาบอกว่าทุกวันเนี่ยลุ้นมากเลยว่าข้าวแต่ละมื้อเนี่ยนะคะ

กินเพื่อประทังความหิวไปเท่านั้นนะคะ
ให้มันผ่านผ่านพ้นไปวันหนึ่ง
บอกเลยว่าเขาสุดจริงแล้วนะคะ

นอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นข้าวแกงแบบจืด
ไข่เจียวก็ไม่มีซอสให้เกือบทุกมื้อค่ะ

บอกอาหารแย่มากว่าอย่างนี้นะคะ

ก็ชาวเน็ตก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ

ถาบันพระทุ่งกระบือ

วันละสามมื้อ อืมแต่ตอนนี้หลายคนก็อยากอยู่ที่แบบ home isolate ตอนนี้

ให้อยู่บ้าน อืมค่ะ เนาะ
เตรียมรับน้ำทะเลหนุนสิบสี่พฤศจิกายนนี้

แต่เตรียมรับน้ำทะเลเนี่ยสิบสี่พฤศจิกายนนี้
มันจะหนุนขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ พิสูจน์ความหอม
กลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่

ไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำกันหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้โอ้โหน้ำทะเลหนุนสูง
ทำให้กรุงเทพมหานครในหลายพื้นที่นะคะ

แล้วก็ไหลทะลักเข้ามาในหลายส่วนเลยทีเดียว
กรุงเทพมหานครเองเขาก็มีการประกาศเตือนห้าเขตนะคะ
ระหว่างวันที่เจ็ดถึงสิบสามพฤศจิกายน
แล้วก็อีกช่วงหนึ่งค่ะ ยี่สิบถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้
ขอให้ชุมชนนอกเขตนะคะคันกั้นน้ำ
บ้านเรือนที่อยู่บริเวณแนวเขื่อนชั่วคราว
บริเวณที่ไม่มีแนวคันกั้นน้ำเนี่ยค่ะ
พร้อมรับสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูง
ก็จะมีในบริเวณใต้สะพานกรุงทนสะพานสังฮี

มันแตกน้ำไหลเข้ามาเต็มไปหมดเลย

ชำรุดเพราะว่าน้ำแรงมาก
ร้านอาหารขนาดน้ำเขตบางพลัดนะคะ
ถนนราชวงศ์เขตสัมพันธวงศ์
ถนนเจริญกรุงอู่ต่อเรือ
สะพานปลาถนนพระรามที่สามวัดดอกไม้

ถนนเจริญนครค่ะแยกบุคโลเขตธนบุรี
ถนนทางรถไฟสายเก่าวัดสะพานเขตครองเตย

ว่าราชการจังหวัดสมุทรประการต้องลงพื้นที่ไปค่ะ

ก็ทำให้มวลน้ำเจ้าพระยาไหลทะลักเข้าท่วมตลาดนะคะ
ทำให้พ่อค้าแม่ค้าต้องยกของขึ้นที่สูง
แล้วก็ประชาชนต้องฝ่าน้ำลุยไปจ่ายตลาดอย่างทุลักทุเลเลยทีเดียวอะค่ะ
จากการสอบถามประชาชนพบว่าปรากฏการณ์น้ำทะเลหนุนนั้นเนี่ย

ชาวบ้านเองก็เริ่มที่จะปรับตัวได้แล้วนะคะ
แต่หากหน่วยงานราชการสามารถช่วยแก้ไขได้ก็ต้องดำเนินการ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยน้ำมากกว่าปกติ
เพราะมีทั้งน้ำเหนือนะคะที่มีอยู่แล้ว
น้ำทะเลหนุนแล้วก็น้ำฝนเนี่ยมาผสมกัน
คาดว่าน้ำท่วมไม่เกินสองชั่วโมง
ทั้งนี้ไปดูทางฝั่งพระสมุทรเจดีบ้างค่ะ
น้ำทะเลเนี่ยก็หนุนจนน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
โดยเฉพาะถนนสายสามศูนย์สามสุขสวัสดิ์ป้อมพระจุล
สัญจรลำบากมากต้องรอน้ำลดถึงจะไปได้

อันนี้คือตรงตลาดปากน้ำเลยค่ะ

มีการทำตลาดใหม่ยกพื้นสูงมีแบบว่า
ปูนกั้นขึ้นมาเมื่อกี้น้ำยังเอาไม่อยู่
คือปกติเนี่ยคนคนปากน้ำเนี่ยจะชินค่ะรถเมย์เป็นคนปากน้ำ

แต่ปกติน้ำมาแป๊บแล้วมันก็จะไปขึ้นท่อ
ทีนี้เนี่ยรอบนี้มันดันหนุนสูง
อย่างที่ชาวบ้านเขาบอกชัดเจนนะคะว่า
น้ำเนี่ยมาจากน้ำเหนือก็มีอยู่แล้ว
ปริมาณน้ำในปีนี้มากอยู่แล้วถูกไหมคะ
ประจวบเหมาะกับน้ำทะเลหนุนแล้วฝนก็ตก

เพราะปกติถนนเส้นสุขุมวิทย์ด้านหน้าที่เป็นแบบ

เมื่อวานนี้ค่ะไหลทะลักเข้ามาท่วมแบบหมดเลยอะ

แม่ตอนนี้อยู่ที่ที่อีกที่หนึ่งบางพี
แต่บ้านบ้านเดิมอะค่ะบ้านอากงก็อยู่ที่นี่

เคลียร์น้ำเพราะว่าน้ำก็ท่วมเมื่อวานนี้เหมือนกัน

ชอบประชาชนในพื้นที่มากเลยนะ

เขาก็จะชินอย่างบ้านเราพอฝนตกแรงนะ

ท่อมาแล้วเอาละน้ำขึ้นมาแล้วหน้าแข้งแล้ว

มันก็มาเร็วแล้วก็น้ำมันก็ไหลแรงมากอะ
ก็ต้องรอดูไปนี่ต้องเตรียมพร้อมนิดนึง

ชาวบ้านก็บอกว่าไม่เห็นมีการแจ้งเตือนอะไรกันเลย
บางทีแจ้งเตือนก่อนที่น้ำจะมาแรงครึ่งชั่วโมงอย่างนี้

อันนี้กรุงเทพก็เลยแจ้งชัดเจนเลยว่าเนี่ยค่ะ
ถึงสิบสาม กับ ยี่สิบถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนต้องระวังเรื่องน้ำด้วย
เตรียมเสื้อกันหนาวไว้ตั้งแต่เช้าแจ้งเตือนอากาศ
ก็ไหนแล้วก็ทิ้งไปก็ใส่เสื้อแขนสั้นอยู่
มีคนบอกลุ้นกันเถอะวันนี้เช้านี้จะเป็นยังไง

หัวเช้านะหัวเช้าเย็นนิดเพราะว่าจาม

เขาแบบไม่ได้แบบนั้นคือเขาปรับตัวได้แล้ว
แต่ว่าอันนี้มันไหลแล้วมันไหลเยอะนิดนึง

สารกลางถ้าไปดูสารกลางสมุทรประการนะคะ
เมืองปากน้ำเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก็คือจะเข้ามาเต็มที่เลย

ให้คนไปวิ่งจ๊อกกิ้งให้ไปเดินชมวิวอะไรอย่างนี้

เมื่อวานนี้ยังเข้าเลยค่ะ
แต่ถึงแม้ว่าพ่อแม่พี่น้องจะปรับตัวได้นะ
แต่ยังไงเนี่ยดูแลกันหน่อยก็ดี

ช่วยดูแลช่วยให้อะไรให้ทรายให้แบบ

ว่าจะให้ฉันระวังตัวยังไงหรืออะไรอย่างนี้เน
ว่างเนอะ เดี๋ยวให้พจน์เดี๋ยวให้พจน์เอาไปใส่เลยจ้ะ

หนังนางเข้าเมื่อไหร่อะ อ๋อแล้วจะรีบโปรโมทไปกลัวคน สองธันวา
ช่วงนี้ต้องหาละหาประละหาประต้องมาอะไรสักอย่าง โปรโมทกลัวคนจำได้ว่าหนังจะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะให้ถึงห้าดาวเลยทีเดียวนะคะอ่าสาวเจ้าลายนี้นะคะ
เขาเนี่ยไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถือว่า เสี่ยงแล้วก็อันตรายมากนะคะ
ลงไปอย่างเงี้ย ไม่ขาดจ้ะอืม ไม่มีขาดเลยนะคะ ขาดไหม
เว็บไซต์เนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยแหละน้องบอกว่าอยากให้ห้าดาวเลยทีเดียวนะคะ
น้องบอกสั่งเพิ่มอีกนะถ้ามีนะจะสั่งซื้อทุกสีเลยค่ะ
นะภาพตอนที่ถลายเนี่ยเขาบอกถลายไปติดนะไปติดกิ่งไม้
มีกิ่งไม้แล้วก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช่ก้อนหินแล้วก็เนี่ยมีข้างบนติดกับมีกิ่งไม้หน่อย
แต่อยู่เมืองนอกเนอะไม่ใช่เมืองไทยเนอะ นะคะจริงจริงเนี่ย
รูปนี้นะเขาโพสต์ตั้งแต่ปีหกสามแต่ว่าปรากฏว่ามันกลับมาดัง
มันเป็นไวรัลเนี่ยเพราะว่ามีคนเนี่ยเอาไปลงในทวิตเตอร์ อืม เหมือนกัน
เอาง่ายวันนี้ถ้ำนาคาต้องยอมรับเราเปิดประเทศกันมาตั้งแต่หนึ่ง
พฤศจิกายนจุดมุ่งหมายของคนเริ่มเดินทางไปที่จังหวัดบึงกาฬ
แต่อยากจะบอกคุณว่าหนึ่งคุณดูโรงแรมให้ดีนะฮะ

เขาไม่ได้มีโรงแรมเยอะถึงขนาดที่แบบว่า
รองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะขนาดนั้น
ไม่ว่าจากแอปพลิเคชันอะไรก็แล้วแต่ นะแล้วก็ตอนเนี้ย อุทยานแห่งชาติภูลังกาบึงกาฬเนี่ย
ที่มีหินขนาดใหญ่ที่เขาบอกว่าโอเคล่ะก็ได้เราทำกระชาพา
ซึ่งความจริงเขาบอกว่ามันจะต้องมีเสียญพญานาคเนี่ยเก้าเสียนที่จะต้องพบกันนะครับ
ที่จะเป็นเสียงลักษณะคล้ายกับเสียญพญานาคเนี่ย
ถ้าสมมุติจะพูดถึงการมูเตรวนตามตำนานเนี่ย

เหมือนอยู่คู่กับ ไทยรัฐก็เคยทำ
คุณดูดีไปวัดไหนก็มีพญานาคใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เล่าว่าตำนานพญานาคที่ถูกสาปเป็นหิน
เขาบอกมันข้องเกี่ยวกับภูลังกาแล้วก็บึงโขงหลงเกิดจากการล่มเมืองของพญานาค
ซึ่งเกิดจากความรักที่ไม่สมหวังระหว่างพญานาคกับมนุษย
อันนี้คือนิทานที่เขาเล่ากันมา ทำให้เมืองที่เคยเจริญเนี่ยล่มสลายไป
ขณะที่นักวิทยาศาสตร์เขาอธิบายอย่างนี้
เขาบอกว่ามันคือปรากฏการณ์จากธรรมชาติที่ทำให้หินบริเวณถ้ำนาคาเนี่ยเป็นเกร็ดงู
เขาใช้ก็เนี่ยอย่าเอาขึ้นไปเลยขอร้องเถอะ
เป็นขยะเนอะขอเอาขอร้องไปแล้วบางทีไม่มีใครไปเก็บลงมา
วงมาลัยหรืออะไรก็แล้วแต่เอาไว้ข้างล่างเถอะไหว้บูชาข้างล่างเถอะนะฮะ
เขาบอกเลยว่าบริเวณถ้ำนาคาเนี่ย มีเป็นเกล็ดงูว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นหินทราย
เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเนี่ยที่แตกต่างกันไประหว่างกลางวัน
และกลางคืนอย่างรวดเร็วทำให้หินเนี่ยเกิดการขยายตัว

จนเกิดการแตกเป็นลายเหลี่ยม
ความเชื่อคือมีทั้งหมดกี่เสียนหรือกี่หัวครับแม่
เขาก็บอกเขาก็เจอแล้วเขาบอกเจอที่นครพนมด้วยนะ

คือที่จริงเลยไปถึงนครพนมด้วยนะ

แต่สมมุติอัปเดตล่าสุดคือหัวที่สี่หรือแม่หรือว่าหรือเจอยังหัวที่สี่
บางทีก็คิดกันเองด้วยนะเธอบางทีก็ไม่ได้

ถ้าสมมุติเอาจริงเวลาที่เขาเจอหัวหัวหนึ่งอะ
คนที่เชื่อได้จริงคือคนที่เดินขึ้นไป

ที่เขาเดินขึ้นลงอย่างนั้นเป็นสิบสิบปี
เขาไม่เคยเห็นบทจะออกมาเขาก็ออกมาเองนะ
ถ้าเกิดไปในลักษณะนี้อย่างที่บึงกาล

จังหวัดอื่นหมายถึงถ้าไปเช้าวันหนึ่งปุ๊

หรือถ้าสมมุติคุณจะแบบว่าเช้าหน่อยนอนอุดรอุดรเนี่ยก็คือ
ไว้สามชั่วโมงในการจะเดินทางอาจจะต้องแบบออกเช้าหน่อยมาถึงสักเจ็ดแปดโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สมมุติถ้าเดินเร็วสุดของแม่แบบว่า กี่ชั่วโมง มะตูมเดินขึ้นครึ่งชั่วโมงถึง ฉันเดินเร็วสุดแรกๆไปอะที่พี่หนุ่มบอก ครึ่งชั่วโมง
ไปอะขึ้นลงอะหกชั่วโมง

เหมือนเมื่อกี้ที่แบบเรานำภาพมา
เพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมก่อนขึ้นถ้ำนาคาร
นักท่องเที่ยวจะต้องจองคิวผ่านคิว
เพราะจังหวัดเขาเป็นสีเขียว
หนึ่งเนี่ยแค่สี่ร้อยสามสิบคนเท่านั้นนะฮะ

แล้วก็เตือนนิดนึงว่าถ้าจะไปตรวจเรื่องความดัน
ตรวจเรื่องระบบเลือดตัวเองให้ดี
เพราะว่ามีเพื่อนบางคนไม่เป็นอะไรเลย

จุใจกับสินค้าแบรนด์ดังทุกชิ้นทั้งเว็บลดสูงสุดนะเมนะ ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ พร้อมโค้ดลดเพิ่มสูงสุดนะฮะโค้ดถ้าคุณได้โค้ดเนี่ย
ลดเพิ่มสูงสุด สามพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท แบ่งชำระได้ด้วยนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อืม อ่า
สมมุติคุณช้อปปิ้งวันนี้แบ่งชำระศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสิบสองเดือนพร้อมจัดส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำทั่วประเทศครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้านาฬิกาแฟชั่นสปอร์ตลดสูงสุด สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่างซัมซุงเนี่ย
สมมุติซัมซุงเนี่ยลดกระหน่ำเลยทั้งทีวีหลากหลายรุ่นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างเลยฮะ

แต่ทีนี้เนี่ยก็เอาใจสายสปอร์ตกับแบรนด์เครื่องกีฬาลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
คนรักสนิเกิลหรือว่ากำลังเล็งอยู่อันนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ
สินค้าบีเทรนด์ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ตัวนี้ระยะเวลาโปรโมชั่น หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ก็ต้องนี่เลยค่ะถ้าอยากต้องการจะได้หูฟังที่ตอบโจทย์นะคะ
คลิกเดียวถึงห้างเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบสอง พฤศจิกายน
หรืออะไรก็แล้วแต่ตุ๊ดกระเทยบวชผิดไหม
สมัยก่อนเขาเรียกบันดอก บันดอกคำถามวันนี้คนที่มาตอบคือพระมหาไพรวัน

โลชั่นน้ำหอมระดับเคาน์เตอร์แบรนด์
ก่อนไปอย่างอื่นนะฮะเปิดทุกเรื่องราวว่ากว่าจะมาเป็นพระมหาภัยวัน
ที่คนรู้จักกันทั้งประเทศในฐานะพระ
เทศเนี่ย ต้องยอมรับเขา

จนสร้างปรากฏการณ์คนดูเยอะ
สินค้าทุกตัว ดูหมดเลย มาแล้ว
ค่ะ นะฮะล่าสุดพระมหาภัยวันก็เปิดเผยถึงคนที่เป็นเกย์
จริงแล้วอยากจะบวชอะ
ถามว่าจริงจริงแล้วทำได้ไหม เขาบอกเขาไม่ได้ถามถึงความรู้สึก
ไม่ได้ถามว่าคุณมีความรู้สึกเป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์หรือหกสิบเปอร์เซ็นต์
มันไม่ใช่ตัววัดความรู้สึก แต่ถ้าถามถึงกายภาพว่าเป็นผู้ชายไหม
พระมหาเขาบอกถ้าคุณมีองคชาต องคชาตอะนะ คุณเป็นผู้ชาย
เป็นเครื่องยืนยันว่าคุณเป็นผู้ชายอย่างอื่นมันเปลี่ยนได้
พระพุทธเจ้าตรัสว่าในหมู่มนุษย์หลายคนเนี่ยฝึกแล้วเป็นผู้ประเสริฐ
ฉะนั้นมนุษย์ทุกคนฝึกได้ปรับได้แต่ถ้าคุณเอาตัวที่มันเป็นความรู้สึกนิดนึกคิดเนี่ย
มาบอกเป็นผู้ชายหรือไม่ผู้ชายเนี่ยมันก็ไม่แฟร์หมายจะพูดอย่างนี้
เพราะความรู้สึกมนุษย์มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาฉะนั้นวุฒิโสสินะฮะไม่ได้ถามเรื่องอารมณ์นะฮะ
แต่ถามกายภาพว่าคุณเป็นผู้ชายไหมถ้าถามกายภาพคุณเป็นผู้ชายไหม
พวกเราก็คือผู้ชายไปฟังเสียงมีไหมฮะอ๋อไม่มีนะครับนี่ก็ต้องติดตามกัน
ก็นี่คือคำตอบของพระมหาภัยวัน ซึ่งก็จริงเนาะ ก็จริงอะ ค่ะ
ดูจากข้างนอกอะเนาะถูกไหมแม่
พรุ่งนี้ยังไงจ๊ะเมจ๋า พรุ่งนี้ค่ะรายการข่าวใส่ไข่ของเรานะคะ
เวลาจะมา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคือ ห้าโมงสี่สิบห้า มาเร็วขึ้น สิบห้า นาทีนะคะ

อืม อืม เออเนาะ
ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลาพบกันเร็วขึ้น ห้าโมงสี่สิบห้า ตั้งแต่ สิบ พฤศจิกายนนี้
ไทยรัฐทีวี ที่นี่ที่เดียว
ตามนี้เลยค่ะสิบพฤศจิกายนที่นี่ที่เดียว
โมงดีจ๊ะ ห้าโมง พรุ่งนี้ต้องลุ้นให้ทันกันก่อนทุกคน แม่จะมาถึงกี่โมงจ๊ะ
พี่เมย์เนาะ ได้พรุ่งนี้เราก็จะมา มาเร็วขึ้น คุณเมย์มาเร็วอยู่แล้ว

เมื่อวานนี้พี่หนุ่ม มีการแบบว่าคุยกับคุณโอดิน
เพราะว่ามีกระแสออกมาก่อนอันนี้ที่มีการตั้งกลุ่มขึ้นมา
แล้วก็พูดเหยียดชาวอีสานนะคะทีนี้เนี่ย
จากมีประเด็นร้อนแล้วทางพี่หนุ่มเองเขาก็เลยมีการเข้าไป
เมื่อวานนี้เนี่ย เขาถูกพาดพิงจากน้องที่ชื่อโอดิน
ล่าสุดพี่หนุ่มกัญชัยก็เข้าไปร่วมขับเฮาส์
แล้วก็มีโอดินเนี่ยค่ะเขาขึ้นมา กดขึ้นมาแล้วก็กล่าวขอโทษพี่หนุ่ม
บอกว่าผมโอดินนะที่พี่ พูดถึงพี่หนุ่ม
ผมแค่ขึ้นมาจะขอโทษพี่เขาผมขอโทษจากใจนะครับ
ผมไม่ได้ตั้งใจพูดผมปากหมาพูดไปไม่ทันคิดขอโทษครับ
ทางด้านพี่หนุ่มเองก็เลยตอบกลับไปบอกว่าไม่เป็นไรครับเข้าใจ
โอดินพูดต่อบอกว่าส่วนเรื่องคนอีสานที่คนไปลงว่า
ผมด่าคนอีสานด่าลิซ่าคือผมไม่เคยด่าลิซ่าหรือด่าคนอีสาน
ใครบอกว่าผมไปด่าหาคลิปมาโอดินพูดอย่างนั้นนะคะ
ผมเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มแต่ไม่ได้อยู่ตอนที่เขาพูดถึงลิซ่า
ผมไปอยู่ตอนที่เขาพูดถึงรายการโหนกระแสผมก็เลยไม่ทันคิด
พูดชื่อพี่หนุ่มออกมา งานนี้พี่หนุ่มก็ตอบกลับไปบอกว่าไม่เป็นไรครับ
แต่ว่าเรื่องของน้องลิซ่าเนี่ยคือคนที่ชื่อเม้งพูดใช่ไหมพี่หนุ่มก็ถามนะ
ก็เป็นคนชื่อเม้งนี่แหละเนาะโอเคไม่เป็นไรของพี่พี่ไม่ติดใจ
เอาเป็นว่าพี่เข้าใจ พี่หนุ่มตอบแบบนี้
จ้ะค่ะ เอาละ อย่าลืมแวะเติมน้ำมันแม่พรุ่งนี้น้ำมันขึ้น น้ำมันขึ้นอีกแล้ว ต้องเติมวันนี้เลย
ค่ะ โอเคเบรกกันสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับ
อะป่ะเนี่ย ปกติจะขึ้นหกสิบ ขึ้นก็ห้าสิบตังค์ป่ะ เซวามีขายที่เซเว่นแล้วนะฮะนี่ขวดเล็กๆ
เดี๋ยวไปซื้อ ทะเลทะเลคุณผู้ชมค่ะน้องทะเลนะคะ
ตอนนี้สามคนพ่อแม่ลูกย้ายไปอยู่ภูเก็ตแล้ว
นะแต่นี้ล่าสุดนี่ไงใส่ชุดแดงเห็นไหมคะ
แม่ก้อยค่ะเอาชุดแดงให้ลูกใส่นะคะ
และแล้ววันนี้ก็เป็นวันของแม่นะคะนี่หนึ่งเดือนคุณผู้ชมค่ะ
ใส่ชุดแดงเด็ดออกมาเลยนะคะ
หมอบอกว่าน้องเนี่ยโตไวมากค่ะแต่ใส่ชุดนี้แล้วแม่ก้อยถามว่า
ทำไมร้องไห้ล่ะลูก แฮชแท็กค่ะ
พ่อหัวเราะสะใจเลขที่ออกแฮชแท็ก
หนึ่งศูนย์หก อืม อ่า ว่างั้นนะน่ารักไหม

พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันไม่ใช่หกโมงแล้วนะฮะ

เปิดรอเลยนะคะพรุ่งนี้เราดูรายการข่าวใส่ไข่ว่าใครมาทันไม่ทัน
เอาเอาง่ายเลยระหว่างคุณแม่กับพี่หนุ่มเนี่ยใครมาก่อนกันอะ พรุ่งนี้จะคอยดู
ขอบคุณที่ทักทายมาด้วยนะคะ ทักกันใหญ่เลย สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลา พบกันเร็วขึ้น ห้าโมง
สี่สิบห้า ตั้งแต่ สิบ พฤศจิกายนนี้ ไทยรัฐทีวี

ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
บ